แสดงความยินดีกับคุณแมททิวและคุณลิเดียด้วยนะคะ
ที่รอคอยมานานกว่าสามสิบวัน
หลังจากที่ตรวจพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นโควิดสิบเก้านะคะ
ว่าตอนนี้พวกเราปลอดภัยแล้ว
และเราสองคนได้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว
เราจะทำตามคำแนะนำของคุณหมอทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยสูงสุด
ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เราทั้งครอบครัวค่ะ
ซึ่งพอโพสต์ไปปุ๊บนะคะก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง
รวมไปถึงเหล่าแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่นะคะ
หลังจากนี้จะกักตัวต่ออีกสิบสี่วันเพื่อความปลอดภัยของคนรอบข้างนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ทั้งคู่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบอกเลยว่า
สิ่งหนึ่งที่ทั้งคู่กังวลใจมากที่สุดก็คือ
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เชื้อมันจะหายไป

ผลเป็นบวกคือยังไม่หายนะยังมีเชื้อโควิดอยู่
แต่ตอนนี้ผลเป็นลบแล้วแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะคะ

ใช่นะคะแต่สังเกตไหมถึงคุณแมททิวจะได้กลับบ้านแล้ว